เรื่องราวของคดีน้องชมพู่เนี่ยก็ยังมีเรื่องให้เราติดตามกันอยู่
อีกหลายแง่มุมเหมือนกันแต่พอนานวันเข้าไปเนี่ย
ก็จะมีทั้งเรื่องของหมอธรรมนักปฏิบัติธรรมนักโหราศาสตร์
เดินทางเข้าไปจริงแล้วไม่รู้จักกันมาก่อนหรอก
แต่อยากเข้าไปอยากเข้าไปหาลุงพลอยากเข้าไปหาพ่อแม่ของชมพู่
อย่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
เมื่อวานเนี้ยเดินทางเข้าไปในบ้านกกอกอะมาจากหลายจังหวัดมากเลยคนที่เข้าไปเนี่ย
นะฮะหนึ่งคนที่เดินทางเข้าไปชื่อว่านางคำฟอง
นางคำฟองเขาบอกว่าเขาเป็นนักปฏิบัติธรรมเดินทางมาจากจังหวัดสาแก้วคุณผู้ชมนะฮะ
พอไปถึงเนี่ยโอ้โหเริ่มพูดแบบนั้นแบบนี้ทักแบบนั้นแบบนี้
นางคำฟองบอกว่ารู้นะมีบางคนเนี่ยนะกำลังปกปิดบางอย่างอยู่กับเรื่องของน้องชมพู่
เธออยากถามว่าวันนี้มีความสุขหรือเปล่าที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนทั้งประเทศ
แล้วอยากให้บุคคลนั้นเลือกสองอย่าง
นางคำฟองบอกว่าคุณจะสร้างบุญสร้างกุศลหรืออยากจะสร้างเวรกันล่ะ
ถ้าอยากสร้างบุญทำไมไม่ไปพูดในสิ่งที่รู้ล่ะ

พอถามกับอ้าวป้าคำฟองป้าคำฟองบอกได้ไหมเป็นใครอะ
นักข่าวก็ถามค่ะป้าคำฟองก็บอกไม่บอกนะเป็นสิ่งที่พูดยากนะฮะ
เพราะบอกว่าเขาคนนั้นรู้อยู่แก่ใจแต่ป้ากำฟองบอกไม่ได้นะฮะ
บางช่วงเนี่ยป้าคำฟองเองก็มีอาการแปลกคล้ายกับมีอีกร่างหนึ่งเข้าไปสิงร่าง
สื่อสารอะไรบางอย่างแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เธออยากพูดเนี่ย
เธอพูดไปโดยที่ไม่รู้ตัวบางอย่างนะฮะ
จากนั้นป้าคำฟองเองก็เรียกพ่อชมพู่เอามานี่สิ ถอดเสื้อให้ดูหน่อยสิ
นะอยากจะดูอะไรบางอย่างเนี่ยพ่อแม่ก็บอกว่าอ้าวจะถอดทำไมอะ
ถ้ารู้อะไรก็พูดมาเลยสิไม่ถอดไปฟังจังหวะนี้หน่อยครับ
ถอดเสื้อ ถอดทำไมครับ ถอดเสื้อ
อันนี้ถอดเพื่อดูอะไรเหรอครับไม่รู้แต่รู้แค่ว่าให้ถอดเสื้อ
นี่มันออกกล้องนะครับ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
น่าเกลียดอยู่ ไม่น่าเกลียดครับไม่ถอดดีกว่า ไม่น่าเกลียด
ไม่ ไม่ใช่เราไม่ใช่หมอดู
เราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหม เราไม่รู้เราไม่รู้หรอกเราบอกตรงเลยเราไม่รู้
เราจะไปรู้อะไรเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเนอะ
ก็จู่ไปให้คุณพ่อเขาถอดเสื้อเขาก็จะถอดทำไม
ส่งเยอะก็มันจะน่าเกลียด แล้วถอดทำไมอารู้อะไรก็พูดมาเลยสุดท้าย เราก็ไม่ถอด
คำฟองก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเราเป็นคนธรรมดาอะไรแบบนี้นะฮะ
สรุปรู้หรือไม่รู้ เออสรุปก็คือไม่รู้
เธอก็บอกว่าเธอไม่รู้ถ้าอยากรู้ต้องพาคนที่มีวิชาเก่งกล้ากว่าเธอเนี่ยมาจุดทูบบนบานสารกล่าวจึงจะรู้
ซึ่งตอนนี้เธอก็บอกว่ามีแค่หนึ่งคนกลุ่มความลับไว้แล้วไม่ยอมเปิดปากอ้าวแล้วจะให้ถอดเสื้อทำไม
พ่อชมพู่เองก็งงว่าอ้าวแล้วไม่รู้แล้วจะมาบอกให้เขาถอดเสื้อทำไมอะไรแบบนี้นะฮะ
เรื่องของความเชื่อยังมีต่อเนื่องค่ะ ป้าคำฟองผ่านไปสรุปไม่รู้ใช่ไหม ค่ะ ไม่รู้
มาคุณผู้ชมคนนี้ค่ะอาจารย์น้ำมนต์อาจารย์น้ำมนต์เนี่ยก็เมื่อวานนี้มาที่บ้านของแม่น้องชมพู่เหมือนกัน
คราวนี้ใช้เรื่องของทักษะโหรศาสตร์เรื่องของตัวเลขเห็นไหมตีตารางแบบนี้เลยค่ะ
ก็มีการวาดให้ดูแบบนี้นะเอาวางตัวลงตัวเลขไปแล้วตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยมันล้วนแล้วแต่มีความหมาย
อาจารย์น้ำมนต์เขียนตัวเลขในคดีน้องชมพู่เอาไปเทียบเคียงกับสี่คดีใหญ่ๆเช่นผอ.อ้อยนะที่เสียชีวิต
คดีพอก๊อฟกราดยิงชิงทองที่ลบบุรี คดีหมูป่าติดถ้ำหลวงเฮ้ยตัวเลขมันเนี่ยมันสอดคล้องคล้ายๆกันแฮะ ครับ
เอาเฉพาะคดีน้องชมพู่ก่อนน้องชมพู่เนี่ยเกิดวันจันทร์วันจันทร์เนี่ยคือเลขสองอาจารย์น้ำมนต์บอกแบบนี้
แล้วไปเจอศพวันพฤหัสบดีน่ะคุณผู้ชมดูนะคะ เลขสองหมายถึงวันจันทร์วันเกิดน้องชมพู่
มองตรงลงมาค่ะเลขห้า พฤหัสบดีเป็นวันที่ไปพบศพน้อง
เลขแปดคือราหู แล้วสองห้าแปดเนี่ยมันเชื่อมกันคุณเห็นไหมตามแนวตั้งแบบนี้นะเชื่อมกัน
แปลว่าคดีนี้จะมีความซับซ้อนยุ่งยาก ก็จริงนี่ผ่านมาเกือบแปดสิบวันแล้วนะคะ
ยังไม่เจอเลยว่าใครไปเกี่ยวข้องกับการหายไปการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แต่ทีนี้สิ่งที่เราอยากรู้คืออะไรไหมนอกจากการวางเรียงตัวเลขแล้วเนี่ย
คำถามคือ หนึ่งใครเป็นผู้ต้องหาใครฆ่าน้องชมพู่อันนี้สังคมไทยทุกคนอยากรู้
ใครฆ่าชมพู่ สองแล้วจะจับตัวได้ไหมช้าหรือเร็วยังไงอาจารย์น้ำมนต์บอกว่าครับ เออค่ะ
มันเป็นข้อห้ามทางวิชาโหรศาสตร์บอกไม่ได้เอาล่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ทีนี้คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะคะ หลังจากนั้นมีพิธีค่ะทำพิธี
หยดน้ำตาเทียนเริ่มจากการจุดทูปห้าดอกก่อนเพื่อไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทาง
อะไรประมาณเนี้ยแล้วจุดทูบเก้าดอกเพื่อบอกกับวิญญาณของน้องชมพู่นะคะ
แล้วสิ่งที่เตรียมมามีอะไรบ้างมีขันมีพานมีเทียนจังหวะหนึ่งอาจารย์น้ำมนต์
ยื่นเทียนให้น้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่อันนี้อันนี้น้ำมนต์ที่เตรียมมานะคะ
นี่สดิ้ง ลูกต้องเขียนนะเขียนชื่อน้องชมพู่ไปในเทียนนี่แหละค่ะ
แล้วพอเขียนเสร็จปุ๊บเอาเทียนที่น้องสดิ้งเขียนชื่อจริง
นามสกุลของน้องชมพู่นี่ค่ะเอาไปวางบนพานแล้วจุดให้น้ำตาเทียน
ค่อยค่อยหยดลงไปในขันน้ำมนต์แบบนี้ คุณผู้ชมค่ะพอสักพักหนึ่งน้ำตาเทียน
มันก็หยดลงไปหยดลงไปเป็นชิ้นเป็นชิ้นคุณเห็นไหมสี่ชิ้นด้วยกัน
แล้วแต่ละชิ้นอาจารย์น้ำมนต์บอกว่าล้วนแล้วแต่มีความหมายทั้งสิ้น
ชิ้นแรกน้ำตาเทียนชิ้นแรก อาจารย์น้ำมนต์บอกว่าเป็นรูปน้องชมพู่
เป็นรูปน้องชมพู่อัดชิ้นนี้คุณผู้ชมดูนะ เหมือนเด็กอะนะ
น้องชมพู่เสียชีวิตในลักษณะงอตัวแปลว่า น้องชมพู่เสียชีวิตอย่างทรมาน
และวิญญาณน้องก็อาฆาตมากนะคะ น้ำตาเทียนชิ้นที่สองค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะคะคุณว่าลักษณะคล้ายอะไรคล้ายไก่ นะ
น้องชมพู่เกิดปีไก่ ปีรกาแปลว่าสัตว์ที่จะมีความเชื่อมโยงกับคนร้าย อ๋อ ครับ
คือไก่ แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเชื่อมโยงอย่างไร
ชิ้นที่สามผ่านไปค่อยแกะค่อยตีความหมายไปคุณเหมือนอะไรอะ
เหมือนพญานาค เหมือนไหม ลักษณะคล้ายกับรูปพญานาค อ๋อ มีปากนั่นไง
แปลว่าอะไรอะถอดความหมายหน่อย อาจารย์น้ำมนต์บอกว่า ว่า
แปลว่าคนที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตพยายามที่จะใช้วิชาสะกดวิญญาณของน้องชมพู่
แปลความหมายแบบนี้ครับชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สี่ค่ะคุณผู้ชม
เหมือนอะไรอะ ถ้าเป็นเราเราก็บอกเหมือนนอนนะ

แต่ดูดีๆชิ้นนี้มีความหมาย นะคะ รูปร่างยาวมีสีขาวอยู่ตรงกลางคุณเห็นไหม อ่า นะ ว่า อ่าอ่า ใช่
แปลว่าสาเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิต อันนี้สาเหตุสำคัญเลยที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะใครอุ้มขึ้นไปน้องชมพู่เดินไปเองอาจารย์น้ำมนต์บอกว่า
ฟันทงชิ้นนี้แปลความหมายว่าน้องไม่ได้ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟภูเหล็กไฟเอง
แต่มีคนพาน้องขึ้นไป คนร้ายพยายามจัดฉากให้เหมือนว่าน้องขึ้นไปตายเอง
ด้วยการทำเป็นแกล้งทำรอยขีดขวนตามร่างกายน้อง
คือเดินขึ้นไปเองไงมีรอยขีดขวนของเศษกิ่งไม้ใบย่าอะไรแบบนี้ค่ะ
นี่คือน้ำตาเทียนทั้งหมดสี่ชิ้นสี่ความหมายเป็นเรื่องของความเชื่อ
แต่ไม่เกี่ยวนะไม่สามารถเอาไปประกอบสำนวนคดีในทางกระบวนการยุติธรรมของตำรวจได้
ถูกต้องถูกต้องย้ำแบบนี้ว่ายังคงเป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมใครจะพูดอะไรก็พูดได้
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการตัดสินว่าที่พูดมานั้นคือความจริงอย่างไรหรือเปล่า
สุดท้ายก็ต้องรอให้ตำรวจทำงานกันต่อไป
ใช่ค่ะและในขณะที่เรารออย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีข้อมูลประกอบการพิจารณาของคุณผู้ชมจากเรื่องของความเชื่อเนี่ย
สรุปแล้ววันอังคารนี้แน่นอนนะคะสำหรับพิธีดื่มน้ำสาบานของครอบครัวทางฝั่งแม่ของน้องชมพู่
คือยืนยันแบบนี้ไปกันหมดทุกคนแหละแต่ถ้าให้ดื่มน้ำน่ะไม่ครบทุกคน
ไปทั้งครอบครัวลูกห้าคนกับสามเขย
ไปหมดทุกคนเลยนะคะแต่มีสองคนที่จะไม่ดื่มน้ำสาบานก็คือลุงพลกับป้าแตน
สรุปแล้วไปวัดภูผาแอกนั่นแหละในชุมชนแหละในบ้าน
ใกล้บ้านนั่นแหละเพราะเขาก็เชื่อของความเชื่อของเขาแหละว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วในจุดนี้นะคะ
แม่น้องชมพู่ยืนยันกับทีมข่าวของเรา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้อังคารนี้แล้วค่ะ
ทุกคนในครอบครัวจะมาร่วมดื่มน้ำสาบานกันแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ส่วนใครไม่ยอมดื่มน้ำก็แล้วแต่เป็นความสมัครใจ
และหากมีการดื่มน้ำก็ขอให้ขึ้นไปดื่มกันข้างบน
บนวัดถ้ำภูผาแอกฟังเสียงคุณแม่ค่ะ
ก็แล้วแต่ความสมัครใจนะ แต่แม่กับพ่อกับน้องน่ะคือทุกคนพร้อมที่จะ แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ถ้าเราไม่ทำอะไรผิดแม่คิดว่ามันคงไม่น่ากลัวนะ
แล้วน้ำก็น่าจะตักจากวัดหรือจากที่ที่แบบว่าไม่ใช่ของใครคนนึงถือมา
ส่วนลุงพลกับป้าแตนนะคะยืนยันเหมือนเดิมเลยค่ะ
การทำพิธีสาบานอังคารนี้รับทราบข้อมูลนี้ไปค่ะ
แต่จะไม่ดื่มน้ำสาบาน
เพราะก่อนหน้านี้พ่อและแม่ของลุงพลก็คือฝั่งครอบครัวลุงพลโทรมาแล้ว
บอกว่าอย่าไปดื่มน้ำนะดื่มน้ำร่วมสาบานครอบครัวไม่สบายใจเลย
กลัวว่าในน้ำจะมีคุณสัยหรือยาสั่งปนอยู่
ลุงพลกับป้าแตนบอกอีกว่าถ้าจะให้ดื่มน้ำสาบานจริง
ถ้าอยากให้ดื่มนะต้องมาที่กรุงเทพ
วัดพระแก้วเท่านั้นศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศแล้ว
ลุงพลบอกแบบนี้ป้าแตนบอกแบบนี้
ส่วนพิธีสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกก็จะไปร่วมแหละ
แล้วก็จะกล่าวคำสาบานเหมือนกันทุกคนเลย
ให้พูดอะไรพูดตามหมดเลยยกเว้นการดื่มน้ำสาบานฟังเสียงหน่อยค่ะ
ผมก็มั่นใจในการดื่มน้ำสาบานอยู่นะ
แต่ผมก็ยังยืนยันว่าถ้าเกิดพ่อแม่ผมไม่สบายใจ
ผมก็จะไม่ทำให้ท่านไม่สบายใจ
ก็คือถ้าเกิดว่าทางญาติญาติจะให้ผมดื่ม
ผมขอเป็นที่วัดพระแก้วครับ
ก็คือยังยืนยันคำเดิมว่าเราจะไม่ดื่มที่วัดถ้ำภูผาแอก
ผมตรงนี้จะขอแค่สาบานก็พอครับ
ส่วนการดื่มน้ำสาบานขอไปเป็นวัดพระแก้วมากกว่าครับ
ก็เหมือนลุงแหละเพราะว่าก็อย่างคือสาบานนี่เราสาบานนะ
แต่ว่ากินน้ำบางทีมัน ความความเชื่ออะไรอย่างนี้อาจจะมันอาจจะยาวลึกไป
หลายคนก็เตือนมาอย่างนี้มันอันตราย
ว่าบางคนก็ผิดไม่ผิดก็อาจจะมีอะไรเป็นไปอะไรก็ได้
มันเยอะแยะนะแต่ว่าป้าว่าสาบานนี่สาบานได้
ถ้ากินน้ำก็ต้องไปที่แบบ มีอะไรที่เป็นกลางส่วนกลางมากกว่า
สำหรับพิธีดื่มน้ำสาบานจะจัดขึ้นอังคารเนาะ

คนทั้งครอบครัวก็จะต้องไปเจอกัน
ทีนี้แหละทีมข่าวของเราถามว่าถ้าเสร็จพิธีแล้ว
ทั้งสองคนก็คือลุงพลกับป้าแตนพร้อมไหม
เพราะต้องเจอหน้ากันอยู่แล้วแหละพร้อมไหม
ถ้าจะมีการพูดคุยกับครอบครัวของน้องชมพู่

เพราะตัวป้าแตนเองเป็นพี่สาวคนโต
ถ้าน้องมาขอโทษป้าแตนบอกก็พร้อมนะที่จะรับคำขอโทษ
ส่วนลุงพลบอกว่าถ้ามีโอกาสได้คุยกัน
เพราะวันนั้นต้องเจอหน้ากันต้องใกล้ชิดกันอยู่แล้ว

และไม่อยากให้เกิดความแตกแยกหรือผิดใจกัน
แบบนี้เลยในหมู่เครือญาตินะคะ ต้องยอมรับว่าตอนนี้แทบจะไม่มองหน้ากันแล้วแทบจะไม่ได้คุยกันเลยเนี่ย คนทั้งหมู่บ้านก็นะฮะเครียดไปตามๆกันนะฮะคุณผู้ชมก็ติดตาม
ต่อไปนะครับเราก็อยากจะให้จบเหมือนกันกับเรื่องของคดีนี้นะ